พาไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
ก็ต้องทำงานอย่างยากลำบากเพราะว่ามีรายงานออกมาบอกว่า
พบศพผู้ชายในห้องพักห้องหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
แต่ทีนี้ที่มันน่าตกใจก็คือว่าเขามีอาการป่วยเป็นไข้
ไปซื้อยามาทานเองแล้วก็เงียบหายไปเลย
กระทั่งคนเดินผ่านไปผ่านมาเอ๊ะทำไมห้องนี้มันมีกลิ่นแปลก
แล้วมีแมลงวันตอมเยอะมากสุดท้ายเปิดเข้าไปดูตรวจสอบเสียชีวิตนะคะ
มีทั้งตำรวจสพสารพีเชียงใหม่แพทย์เวรโรงพยาบาลสารพี
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะที่ลงพื้นที่มาตรวจสอบในครั้งนี้ค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นหอพักในท้องที่บ้านสรรคืออำเภอสารพีนะคะ
เปิดประตูเข้าไปก็เจอศพของนายสนิทวิราธรอายุหกสิบห้าปีนะคะ
เป็นชาวอำเภอสองจังหวัดแพร่นอนเสียชีวิตอยู่กลางห้องในสภาพไม่สวมเสื้อผ้า
ลักษณะก็คือเริ่มขึ้นอืดแล้วค่ะ
เพราะไม่เจอญาติผู้ตายก็เลยไม่สามารถซักประวัติได้ว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงไหม

แต่รู้มาว่าก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยมีไข้เป็นไข้แล้วก็ไปซื้อยามากินเอง

นายจักรพันธ์ปันตาเจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลหนองพึ่งบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยมีอาชีพเก็บของเก่าขาย
ก่อนหน้านี้รู้จากคนข้างห้องว่าป่วยเป็นไข้

จนกระทั่งวันนี้มาพบเป็นศพนะคะ
เบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายหรือฆาตกรรม
ว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า วันค่ะ
สภาพห้องก็ค่อนข้างที่จะกระจัดกระจายอยู่เหมือนกันนะคะ
ด้วยความแบบอาจจะเป็นความรกหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าไม่ได้มีสัญญาณของการต่อสู้หรือทำร้ายเกิดขึ้น
ตำรวจก็ให้กู้ภัยนะคะนำร่างผู้ตายส่งไปชนะสูตรภาควิชานิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่อีกครั้ง
ให้แพทย์ผ่าชนะสูตรหาสาเหตุการตาย
แล้วก็จะประสานญาติจากจังหวัดแพร่มารับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลตามประเพณีค่ะ
ซึ่งในช่วงแบบนี้ถ้าเกิดต้องสงสัยว่าผู้เสียชีวิตอาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยง
หรือว่าคือยังไงเจ้าหน้าที่ก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะ
เวลาเก็บศพก็จะต้องใช้เหมือนถุงซิปป้องกันเชื้อสองชั้นเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ค่ะ